เพราะว่าอ้าวก็ในเมื่อที่บ้านไม่ได้มีใครอยู่
แล้วอย่างหนึ่งคัทเอาท์ไฟน่ะเอาลงเรียบร้อยแล้ว
ทำไมค่าไฟมาห้าพันกว่า

ก็นี่ไง นี่เลย ชี้ ให้ดู เอาให้ดูแบบนี้ แล้วทำไมค่าไฟสองเดือน ห้าพัน กว่าบาทนี่ไง นี่ โอ้โหเปิดเบรกเกอร์ให้ดูด้วย เออ
ใครใช้กันแน่นักข่าวของเราได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของบ้านนะคะ
ที่ตำบลทางเกวียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ

โดนเรียกให้เก็บค่าไฟเนี่ยมันแพงแพงเหลือเกินค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านชื่อว่านายปุณพฤษ
วงคงดีอายุ ยี่สิบสอง ปีพาไปดูที่บ้านเลยนู่นห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทคุณผู้ชม
บินค่าไฟที่ทำกรอบแดงเอาไว้ให้นะ
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่แล้วในบ้านเนี่ยก็สับคัทเอาท์ลงแล้ว
จะใช้ไฟได้ยังไงแล้วทำไมบินค่าไฟถึงมาแพงแพงแบบนี้
เขาก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะมาจากการที่แบบ
ผมเปิดใช้ไฟหรืออะไรแล้วแหละมันน่าจะเป็นความผิดปกติ
จริงบ้านหลังนี้นะเคยโดนตัดไฟแล้วการไฟฟ้าเนี่ยเขามายกมิเตอร์ไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยที่บ้านไปจ่ายค่าไฟที่มันค้างอยู่
แล้วไฟฟ้ามาติดตั้งมิเตอร์คืนให้
หลังจากนั้นบินมันสูงเลยคุณผู้ชม อยากรู้ใช่ไหมเพราะอะไรอืม
การไฟฟ้าเนี่ยเขาส่งเจ้าหน้าที่นะมาตรวจมิเตอร์ดู
มันอยู่ไอ้ตอนที่เอามิเตอร์มาติดคืนอีกรอบนึงนั่นแหละ

เขาเสียบสายสลับคั่วพี่เบิร์ต
แล้วพอเสียบสายสลับคั่วแปลว่าอะไร
แปลว่ามิเตอร์มันก็ทำงานตลอดเวลาสิ
ดังนั้นต่อให้ไม่มีคนอยู่บ้าน
ก็นี่แหละเป็นเพราะการเสียบสายสลับคั่วไง

แล้วตอนนี้ยังไม่ได้รับความชัดเจนจากการไฟฟ้าเลย
ว่าอ้าวแล้วสรุปที่บ้านผมต้องจ่ายค่าไฟตรงนี้ไหม
ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มองว่า

ค่าไฟจำนวนนี้ผมไม่ได้เปิดเลยสักนิดนึงอะ

แต่เจ้าหน้าที่คุณมาติดตั้งมิเตอร์ให้ใหม่
แล้วมันเสียบสายสลับคั่วเอง
ดังนั้นอยากให้การไฟฟ้าชี้แจง
แล้วก็มารับผิดชอบเรื่องค่าไฟให้ด้วยนะคะ